ส่วนเรื่องนี้ชาวบ้านบอกว่าให้ตำรวจช่วยจัดการหน่อยพระค่ะ
พระมาบินทบาทตอนสิบเอ็ดโมงเชื่อว่าชาวพุทธหลายคนคงรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาแน่ๆสำหรับที่
พระจะมาบินทบาทส่วนใหญ่ก็หกโมงเจ็ดโมงเนี่ยก็ถือว่าสายแล้วนะใช่ค่ะ
แต่เนี่ยที่พังงาคุณผู้ชมมีพระภิกษุรูปหนึ่งนะมาบิณฑบาตเวลาสิบเอ็ดโมงทุกวัน
เป็นแบบนี้มาสี่ปีแล้วอะค่ะเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมแปลกของพระสงฆ์เลย
สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองพังงา
เดินริมบินทบาทอยู่ริมถนนช่วงเวลาสิบเอ็ดโมงทุกวันชาวบ้านบอกเห็นแบบนี้มาสี่ปี
แล้วไม่แค่นั้นเวลารับของบินทบาทเนี่ยนะคะจะเลือกเฉพาะที่พอใจเท่านั้นด้วย
แล้วเวลาที่เดินไปตามริมทางค่ะก็มักจะแวะเก็บผักริมทาง
แล้วสายตาเนี่ยนะก็ยังวอกแวกไม่สำรวมเหมือนที่สมควรจะเป็น
บางครั้งก็ยังชอบจ้องตาคนที่มองด้วยอะทีนี้ค่ะ
เจ้าของร้านค้าก็คือนายพรเทพสะดวกกิจบอกว่าเขาเคยสอบถามสำนักสงฆ
ถ้ำตาปานซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพังงานี่แหละแต่ว่าทางเจ้าสำนักเขาบอกว่า
นี่ไม่ใช่พระในสังกัดของทางสำนักสงฆ์นะชาวบ้านก็เลยเอายังไงดีอะ
ถ้าอย่างนั้นขอร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐละกันแต่พอร้องเรียนไปแล้ว
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดใดเลยเอามาบอกนักข่าวให้ทีมข่าวเนี่ย
ช่วยทวงถามเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนล่ะค่ะทีมข่าวเราก็ไปสอบถามพูดคุยกับผู้ช่วยเจ้าอาวาส ค่ะ
วัดมงคลสุธาวาสนั่นคือพระมหาธวัชชัยอาชิโต
ซึ่งเป็นพระวิญญาธิการหรือชาวบ้านเรียกกันว่าตำรวจพระ
รูปนี้แหละค่ะท่านบอกว่าได้ตรวจสอบข้อที่จริงแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้พบว่าพระภิกษุที่ชาวบ้านร้องเรียนเนี่ย
เป็นพระจริงคือมีใบสุทธิอะค่ะที่ระบุเลยว่าบวชมาอย่างถูกต้อง
ใบเนี้ย ระบุชื่อคือพระสาคอนจันทสาโรอายุห้าสิบห้าปี
ค่ะบวชที่วัดในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
นู่นเลยแล้วก็จำวัดอยู่ที่เจดีบนภูเขาเพียงรูปเดียว
โดยพระสาคอนนี่นะคะยอมรับว่า บิณฑบาตผิดเวลา
แล้วก็ปฏิบัติตนไม่สำรวมคือก็ยอมรับในพฤติกรรมของตัวเอง
เลยมีการขอร้องให้หยุดบินทบาทเป็นการชั่วคราว
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าจากการที่พูดคุยกับพระสาคอนแล้วเนี่ย
พระมหาธวัชชัยเนี่ยบอกว่าพระสาครน่าจะมีอาการป่วยทางจิตด้วย
ทางสงฆ์ก็เดี๋ยวจะมีกระบวนการการตรวจสอบการจัดการกันต่อไป
ตำรวจพระนะ เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่
เป็นวินัยของสงฆ์ที่ต้องดูแล
ตำรวจพระเหมือนกันนะเอาล่ะคุณผู้